คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เป็นเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับโชเฟอร์รถทัวร์คนหนึ่งนะครับ
เมื่อมุดเข้าไปซ่อมสายหม้อลมเบรกของรถนะครับที่บริเวณซุ้มล้อด้านหลังนะครับ
จู่หม้อลมเบรกก็ระเบิดขึ้นมาทำให้รถยุบตัวลงมาทับศีรษะเสียชีวิตขาดที่นะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุชายเสียชีวิตคาซุ้มล้อรถทัวร์สายกรุงเทพภูเก็ต
ที่จอดอยู่ลานจอดรถหลังปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนเทพกษัตรีอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ที่เกิดเหตุพบร่างของนายนัฐกิจบำรุงไร่อายุ ยี่สิบห้า ปี โชเฟอร์รถทัวร์อยู่ในท่านั่งคุกเข่า
ถูกซุ้มล้อรถทัวร์ทับเข้าที่ศีรษะเสียชีวิตมีเลือดไหลนองพื้น
กู้ภัยต้องใช้แม่แรงยกตัวรถขึ้นเพื่อนำร่างออกมา ตำรวจสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายพบสายหม้อลมเบรกรถหลุดจึงมุดเข้าไปซุ้มล้อเพื่อซ่อมสายลม
แต่ระหว่างนั้นถุงลมเกิดระเบิดรถจึงยุบลงมาทับศีรษะ
แม้ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์จะพยายามช่วยกันยกตัวรถ แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะมีน้ำหนักมาก
ตำรวจสพแหลมชะบังเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุเชิงสะพานต่างระดับอ่าวอุดม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี หลังรถเก๋งนิสสันสีบรอน
พุ่งชนแท่งเบรีเออร์ยางล้อหน้าขวาแตก
ใกล้กันมีรถเก๋งสีเทาอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินและรถตู้โดยสารสายกรุงเทพระยอง
เฉียวชนบริเวณด้านขวาอีกหนึ่งคันจอดกีดขวางช่องทางจราจร
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุ คนขับรถเก๋งนิสสันระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับตามหลังรถอีกคันจึงมองไม่เห็นว่าด้านหน้ามีแท่งแบรีเออร์วางอยู่
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันหน้าเบี่ยงออกเลนขวาขึ้นสะพานต่างระดับ
ทำให้ชนแบรีเออร์อย่างจัง และถูกรถที่ขับตามมาชนท้ายจนได้รับความเสียหาย
หลังจากไทยรัฐเจาะประเด็นนำเสนอคลิปเหตุการณ์รถกระบะอิซูซูสีขาวคันหนึ่ง
ขับย้อนสอนจากแยกไฟแดงสามทหาร มาตามถนนสุวรรณสอนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ทำให้รถเจ้าของคลิปที่วิ่งไปในเส้นทางปกติต้องหักหลบจนรถหมุนคว้างไปชนกับขอบทาง
กันชนได้รับความเสียหายยางรถแตกหนึ่งเส้น
พร้อมชี้แจงว่าวันเกิดเหตุขับรถออกมาจากตลาดบขสเพื่อข้ามไปอีกฝั่งถนน แต่เข้าช่องผิดรู้ตัวอีกทีก็เห็นรถเก๋งวิ่งสวนมาแล้ว
ผิดเลน วิ่งมาผิดเลนหลงเลน ว่างั้นเถอะอืมก็เลยจะกลับรถมาจะไปเข้า

เห็นรถที่เขาวิ่งมาไหม เห็นครับ อืมอ่าตอนเนี้ยสังกระแสสังคมมันดังมากลุงอยากจะอ่าบอกกับสังคมยังไงครับ ลูกช่วยพูดก็ได้ฮะ

ผิดพลาดไปแล้วแรงเลย
แต่หลังจากพูดคุยกับลุงคนขับรถกระบะ
ก็ไม่ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หญิงสาวผู้เสียหายยังยืนยันว่า

ตามที่ถูกสังคมออนไลน์โจมตี
ส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากันไป
ตามกระบวนการของกฎหมาย